ที่สมุทรปราการแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ของผู้ชายชาวสุรินทร์
นะครับผู้ชายชาวสุรินโมโหผู้ชายชาวศรีสะเกด

แต่ระหว่างดื่มเหล้าเนี่ยนะฮะหลานสาวเดินมานะครับ
แล้วผู้ชายชาวศรีสะเกดพูดในธรรมนองที่
ครับกับมูลนิธิร่วมกตัญญูสมุทรปราการนะครับเข้าตรวจสอบนะฮะ เหตุ ที่มีผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงจนได้รับ
บาดเจ็บสาหัสก่อนนะนะครับหน้าบ้านเลขที่ หกสิบสามทับสามสิบห้า หมู่เก้าตำบล บางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ ที่เกิดเหตุเป็นร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
ที่โต๊ะม้าหินเนี่ยนะครับหน้าบ้านเจอร่างของนายพรพิชิตแก้วสมุทรเขา
อายุสามสิบสามปีเป็นคนศรีสะเกด นอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่ที่พื้น
ตามลำตัวมีแผลถูกแทงตรงไหนบ้างอะใต้ราวนมนะฮะแล้วก็เหนือราวนมขวา
หน้าท้องซ้ายด้านซ้ายใต้ลิ้นปี่แขนซ้ายอีกสองแผลหกแผลด้วยกันครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสในที่เกิดเหตุพบมีดปอกผลไม้ยาวประมาณสี่นิ้ว
เปื้อนเลือดตกอยู่ก็จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
กู้ชีพปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางพลี
แต่ว่าเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
สอบถามนายนรึเบศสุขแชล่มอายุสิบเก้าปีนะครับ
อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากับผู้ก่อเหตุน่ะ
อย่างนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีศักดิ์เป็นน้าชายกับพักพวกอีกสองคน
รวมกันเป็นสี่คนตั้งวงดื่มเหล้ากัน
ตั้งแต่หัวค่ำพอดึกปั๊บนะฮะเริ่มคุยกันสนุกสนาน
เสียงดังหยอกล้อกัน ผู้ตายซึ่งอยู่ในอาการมืนเมาครับ
แล้วก็นั่งร่วมวงอยู่ด้วยนะฮะแล้วตอนนั้นน่ะหลานสาวของผู้ก่อเหตุ
เดินออกมาจากบ้านผู้ตายพูดจาแทะโลมไง
พูดจาแทะโลมและพูดประมาณว่าหลานสาวของผู้ก่อเหตุขายบริการ
ผู้ก่อเหตุก็ตอนแรกห้ามแล้วนะเอ้ยไม่เอาอย่าพูดแบบนี้ไม่เอาอย่าพูดแบบนี้
แต่ผู้ตายไม่หยุดครับไม่หยุดคราวนี้ผู้ก่อเหตุโมโหสุดสุด
ประกอบกับความเมาบวกเข้าไปคว้ามีดปอกผลไม้ที่วางอยู่ใกล้ตัวกระโดด
เข้าไปกระหน่ำแทงจำนวนแผลอย่างที่ผมเล่าไป
นายวีระเมินดีอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวสุรินนะครับเขาเป็นคนก่อเหตุ
ก็อยู่ในสภาพเมาหนักแหละเมาหนักเลยยืนรอให้การนะครับในที่เกิดเหตุ
สอบสวนเบื้องต้นพบว่าเป็นคนก่อเหตุจริงทนไม่ไหวก็มาว่าหลานผมแบบนี้ได้ยังไง อืม
มาบอกว่าหลานผมเป็นคนรับงานอะ อ่าอ่าแล้วไงต่อลูก
ประมาณนั้นนะพี่เป็นใครจะทนไหวอะ ต่อยหน้าบ้านนะครับ
หน้าบ้านแล้วก็เราเข้าบ้านไปเอามีดมาเหรอ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่มันเป็นเขตซึ่งหน้าเลยครับ อ๋อมีดมันอยู่ใกล้มือเราเหรอ ใช่ครับ
ไม่ถูก ใช่ครับ ชุลมุนครับ ใช่ครับ ใช่ครับแทง เราก็สวนไป แล้วก็ชุลมุน เราก็ไปเจอมีด แล้วก็หยิบมีดมาแทงเขา ตำรวจคุมตัวนายวีระคนก่อเหตุแล้วก็พยานที่อยู่ในเกิดเหตุนะครับ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพบังพลีนะฮะแล้วก็แจ้ง
หากับนายวีระผู้ก่อเหตุคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เสีย
ชีวิตแล้วคุมตัวไปดำเนินคดีครับ